ให้เข้าป่ะฮะ วันนี้จะให้เข้าป่ะครับ เอามาเผยแพร่ก็ลอง

ตัวแล้วเนี่ยผิดกฎหมาย นะ จะเอา เชื้อมาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยนะ อะไร ถ้าแล้วที่ที่แบบว่า เหมือนนายกห้ามชุมนุมรวมทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังมีประชุมตรงนี้ท่านมีความเห็นยังไง บ้าง โอ้ เมื่อกี้ก็พูดไปตั้งเยอะแยะนะ ก็ประชุมในหน้าที่หน้าที่
หน้าที่เหนือสิ่งอื่นใดนะ ยิ่งประชาชนเดือดร้อนต่างๆเราเราก็
ต้องรีบยิ่งทำงานให้พี่น้องประชาชนเขานะ
ที่พูดพี่พูดละเอียดเลย งั้นขอเรื่องพี่ศิระอีกทีหนึ่งที่แบบว่าจะมานั่งข้างๆ
ก็ไม่ไรเขารู้ตัวว่าเขา อาอาจจะนะ ติดเชื้อโควิดไม่ปิดจนไปหาหมอเนี่ย
ซึ่งถึงแม้หมอจะยังไม่ไม่ได้แจ้งผลใช่ไหมว่าเขาติดมีเชื้อไหมอะไรต่างๆ
เขาควรจะเก็บตัวนะที่บ้านของเขาเนี่ยนะอย่างที่เห็นมาตรฐาน สิบสี่ วัน
ผมก็ไม่ใช่แพทย์นะเก็บตัวสักสิบสี่วันไม่ต้องมาประชุมก็ได้สำหรับตัวเขา
ไม่ใช่ไปตรวจแล้ว แล้วก็ยังมาเอะอะมะเทิงจะไปนู่นไปนี่ไปเผยแพร่
ทั่วๆไปก็ไม่เป็นไรแต่ยังจะมาบอกมีเรื่องจะเขามีที่นั่งอยู่นี่ถูกไหมรายชื่ออยู่
มีที่นั่งยังบอกเอ้ยจะวันนี้จะมีเรื่องปรึกษาขอมานั่งใกล้ๆประธาน
ให้ไปอ่านกฎหมายโรคระบาดดู นะ ไอ้พวกนี้เป็นสสแต่ไม่รู้กฎหมายลำบากนะ
พี่น้องประชาชนจะพึ่งใคร นะตัวเองยังไม่ค่อยรู้กฎหมาย
ให้ให้ได้ให้ พี่ศิระช่วยพูดถึงเรื่องที่แบบโพสต์ Facebook หน่อยว่าแบบว่าวันนี้ไปตรวจผลโควิดมาแล้วแบบว่าจะมานั่งกับท่านเสรีอะไรเงี้ย
คือ เราได้ทักท้วงท่านประธาน กรรมาธิการไปแล้วว่า ไม่ทราบว่าผู้ใดบ้างที่ มีเชื้อโควิดนะครับ

และทางการแพทย์ก็บอกว่า
นั่งด้วยกันเกินสิบห้าทีอยู่ในที่เดียวกันนะครับ เป็นอันตรายเราไม่สามารถรู้จริงๆว่าใครแม้กระทั่งผมเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมมีหรือไม่ ตัวท่านประธานผมก็ไม่รู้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
คนที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยมีใครมีเชื้อโควิดไหม
และตรงที่ในห้องแอร์เนี่ย แพร่เชื้อได้อย่างดี
และท่านทำไมถึงยังไม่มีการคำสั่งงดการประชุม

และท่านจะรับผิดชอบไหวไหม นะครับ ว่าถ้าติดจากห้องนี้ไป
นะครับ ครับขอบคุณครับ

ดูชื่อ ผมถามเรียนถาม

ควิดไหม นะครับ นะนี่ เขากำลัง

ข้อบังคับตรงไหน อ้าวเขากำลังแถลงข้อเท็จจริงคุณมาแทรกได้ไง อ่าไม่ต้องละ เชิญต่อไปครับ
เชิญขอขอไป
เร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน

ขอเพิ่มเติมผู้ที่จะมาชี้แจง
ขอให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อีกท่านหนึ่งได้ไหมครับ

ก็เดี๋ยวคืออย่างนี้นะครับ

เมื่อวานผมไปไปตรวจนะครับ

ผมนั่งใกล้เจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
แต่จริงแล้วต้องออกมาประชุมกับผมเนี่ยคือวันที่ห้า
แล้วก็ท่านจะคงไปที่สนามมวย ลุมพินีวันที่ ท่านวิทยาสะดวกไหมค
เพื่อความสบายใจผมไปตรวจเมื่อวานนี้นะครับ
แต่ผมยังไม่ทราบว่าผมติดหรือไม่นะครับ

คนที่โหนกระแสเนี่ยขอร้องนะครับ
ผมโพสต์ด้วยความซื่อ ตรงไปตรงมานะครับ
แล้วถามว่าในห้องประชุมห้องนี้
มีใครติดเชื้อหรือยังนะครับเวลาพูดก็บางคนก็ไม่
ไม่ป้องกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมผมจะขอขออนุญาตลา ไปรับผลนะครับ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็
ท่านประธานวันนี้ท่านประธานมีคำสั่งเรียก

ก็ขอให้ประธานรับผิดชอบนะครับครับครับผม

ก็รู้รับผิดชอบด้วยกันแล้วกันนะ เพราะ ท่านตรวจ แล้วไงคือผม ผมมา

ผมมาผมมามาแล้วนะครับท่าน

มาแล้วก็ แล้วก็ท่านสมชัยรบกวนนี้นะครับ

ไร้สาระก็ ครับ ครับ พูดให้จบเดี๋ยวท่านท่านก็พูด ค่อยตอบนะ ไม่งั้นมัน จะเถียง
คือ ตอนแรกเราจะจัดกันในในห้องแอร์นะครับแล้วก็เราก็เห็นว่า กลัวว่าความไม่เหมาะสม
ก็เลยออกมาที่อากาศที่ถ่ายเทนะครับเป็น เอาดอร์นะครับ
ก็ดูจากพนักงานเสิร์ฟนะครับว่าติดแมสหมดทุกอย่างป้องกันหมดนะครับ

คือเราเราเห็นว่าการจัดเป็นการขอบคุณทนายต้อยนะครับ
ที่ช่วยเหลือพวกคดีพวกของพวกเรามาโดยตลอด
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วนะครับ
จากที่ตอนแรกจำนวนเยอะมากเหลือแค่คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้น
ที่จะขอบคุณทนายทนายต้อยครับ
คือการการเตือนเนี่ยทุกคนก็หนึ่งทุกคนมีสิทธิ์ยังยังมีสิทธิ์จัดอยู่นะครับ
สองการการท้วงติ่งทุกทุกท่านมีสิทธิ์ท้วงติ่งนะครับ
จะจัดงานก็ห้ามจัดกันให้หมดใช่ไหมครับ
ก็เท่านั้นนะครับก็มีความเห็นสิทธิของแต่ละท่านที่จะ

ครับ คือกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มกลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มเสี่ยงของสสเต้
คือจริงๆแล้ว เราผมนั่งใกล้กับเจ้ากรม สวัสดิการทหารบกเนี่ยคือวันที่ห้า
แต่ที่เป็นข่าวนี้เจ้ากรมไปติดที่สนามมวยลุมพินีคือวันที่หก
แต่เมื่อวานที่ผมไปตรวจเนี่ยเพื่อให้ความสบายใจกับ ทุกคนที่อ่านอ่านละเอียดไม่ครบถ้วน
คิดว่าผมติดแล้วแล้วก็มีบางเพจบอกว่าผมติดเชื้อโควิดเรียบร้อยแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผลยังไม่ออกมาผมจะต้องจำเป็นต้องไปไปรับผล ช่วงนี้ครับที่โรงพยาบาลรามคำแหง
ส่วนโรงพยาบาลรามคำแหงนะครับที่โฆษณาว่า ไปตรวจแล้วเนี่ยในราคา หกพันห้าร้อย เนี่ย ผลออกมา ห้า ชั่วโมงหรือ หก ชั่วโมงเนี่ย
ณวันนี้ยังไม่ได้ผลเลยนะครับ ท่านหลอกลวงประชาชนหรือไม่
กำลังจะบอกว่า กรรมการชุดชุดอื่นก็ งดการประชุม
สั่งงดการประชุมนะครับ การประชุมเนี่ยเป็นเป็นอำนาจของประธานกรรมาธิการงดหรือให้มาประชุมนะ
แต่ถ้าใครไม่มาเนี่ยก็คือว่าขาดการประชุมนะครับ เกินสามหนก็ต้องพ้นจากการเป็นกรรมิการ
ผมก็เดินรักษาสิทธิ์ผมที่ต้องมาและมาตามคำสั่งของท่านประธานนะครับ
ส่วนท่านประธานต้องรับผิดชอบตามกฎหมายท่านประธานต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ท่านประธานออกคำสั่งให้มานะครับ และท่านประธานทราบหรือไม่ตัวท่านเป็นหรือไม่
คนที่อยู่ในห้องประชุมทั้งหมดเนี่ย มีใครติดเชื้อมามั่งหรือหรือไม่
คนที่จะฝ่าฝืนคำสั่งข้างนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือ ไปดูว่าว่าเป็นประธานกรรมการปปชหรือไม่
เขาไม่ให้มาอยู่รวมกันเป็นเวลานานในห้องห้องแอร์
กลับไปถามประธานกรรมาธิการว่าท่านสนองหรือขัดแย้งกับนโยบายของรัฐหรือไม่
ช่วงนี้การที่จะเอาคนเข้าคุก อีกสองอาทิตย์ก็ยังไม่สาย
เปลือก แต่นี่ชัดเจนเลยว่า เมื่อวานนี้ก็บอกว่ามีคำสั่งจากรัฐบาลแล้วว่าให้
ไม่ให้อยู่ร่วมกัน คนที่ขัดคำสั่งรัฐบาลหรือไม่ทำตามนโยบายรัฐบาล
คือประธานกรรมาธิการปปช.
มันไม่ใช่ครับ การเป็นผู้แทนราษฎร
เนี่ยวันนี้ผมลง ให้สัมภาษณ์ตลอดเวลา
ผู้แทนราษฎรเขตเนี่ย ไม่ใช่มานั่งประชุมวันนี้ ไปลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนในพื้นที่
ประชาชนเขาต้องการผู้แทนของท่าน ไม่ใช่ประชาชนต้องมาประชุม ไม่ดูแลคนในพื้นที่
ถามว่าอะไรสำคัญกว่ามาประชุมวันนี้กับไปดูแลประชาชนในพื้นที่
หาหน้ากากให้เขาตรวจสอบ หน้ากากขายเกินราคา นะครับแล้วก็ให้ความรู้ลงลง
ไม่ดีกันหรอครับแล้วไปเช็คว่าใครเป็นบ้างใครติดบ้าง

ส่วนผมเป็นสสเขต นะครับในในไลน์ของปปช เขาเขาเขาให้ความเห็นว่าเขาต้องลงพื้นที่
กรรมการหลายท่านที่เป็นสสเขต ต้องดูแล ความเดือดร้อนประชาชนในพื้นที่ยามวิกฤต
แต่ว่าไอ้ไอ้คนที่กระทำความผิดเรื่องหน้ากากเนี่ย สองอาทิตย์สามอาทิตย์ หรือก็ยังไม่ยังไม่สาย
แล้วตอนนี้ เนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่าความเนี่ยเห็นว่าหน้าแดงเนี่ยคือ น่าจะมีอาการหรือไม่ก็ยังไม่ทราบเลย
เนี่ยจริงนี่นี่ ร้อนจริงนะลองลองจับที่
ก็เกือบเกือบสามสิบเจ็ดแต่ว่าอะไรสำคัญกว่าสองเนี่ยไม่สนองนโยบายของรัฐหรือไม่
วันนี้มีมีใครรู้ไหมว่าในห้องนั้นน่ะ มีเชื้อมั่ง แพร่เชื้อมั่ง

อายุแกก็สมควรยังไง อายุแกก็เยอะแล้ว
คือถ้าท่านเป็นอะไรก็ ผมว่า ไม่เกิดความเสียหายกับประเทศชาติหรอก
ท่านตายคนหนึ่งประเทศชาติก็ยังอยู่ได้ ใช่ไหมเรื่องเรื่องของของท่าน
แต่คนที่อยู่ในห้องนั้นล่ะ วันนี้ คูณเท่าไหร่
ถ้าวันนี้ผมติดจริง จะเกิดอะไรขึ้นมั่งคนในห้องนั้นมีเชื้อจะทำยังไงจะ
ถึงผมว่าเรียกร้องให้ท่านประธานรับผิดชอบในคำสั่งของของท่าน
จะบอกว่าผมต้องรับผิดชอบไม่ใช่ ตัวท่าน เรียกเรียกมาประชุม
ก็ถึงถึงบอกว่าอย่าทำได้ไหม ใช่ไหม
ช่วยกันจับมือกันให้ผ่านวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
และไอ้พวกโหนกระแสเหมือนกัน ขอเหอะ
โหนกระแสเรื่องดีๆกันบ้างเรื่องว่าเราจะทำยังไงให้มันประชาชนผ่านพ้นไป นะครับ